ไปดูอีกหนึ่งอาชีพที่สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรที่จังหวัดนครราชศรีมาก็คืออาชีพขายลูกตาลอ่อน
แต่กว่าจะเอามาแกะขายได้เนี่ยต้องปีนขึ้นไปเก็บบนยอดตาลเลยนะคะ
รายได้ดีรายได้ปังขนาดไหนไปดูค่ะ

แล้วสูงนะต้นตานอะไม่ใช่เล่นนะ

ปีนขึ้นปีนลงปีนขึ้นปีนลงอย่างนี้
ชวนคุณผู้ชมมากันที่บริเวณริมถนนทางหลวงหมายเลขสองสองสี่
ด้านหน้าโรงเรียนบ้านหนองตะแบกนะคะ
ของคุณมาแลนยศสูงเนิน
ชาวบ้านหนองสโหน่อยู่ที่หมู่หนึ่งนะคะ

เขาพากันออกมาตระเวนหารับซื้อลูกตาลอ่อน

แล้วก็แกะขายเป็นลอนตาล
ลอนตันสดเนี่ยวางขายใส่ถุงแบบนี้
ให้คนที่สัญจรผ่านไปผ่านมาแถวนั้นเนี่ย
ได้ซื้อเป็นของฝากติดไม้ติดมือกันไป
ลอนตาลหรือว่าตาลอ่อนเนี่ยนะคะ
เป็นที่นิยมและเป็นที่ต้องการของชาวบ้านมาก
เพราะอะไรเนื้อมันอ่อน

คือเอาไปทำเป็นลูกตาลลอยแก้ว
กินสดแช่เย็นก็อร่อยแล้วคุณ
คือมันจะมีกลิ่นหอมจากลูกตาลใช่ไหมคะ

ถ้าเกิดคุณเนี่ยซื้อไปใช่ไหมกลับบ้านปั๊บยัดใส่ตู้เย็น
แล้วพอร้อนแกะออกมากินโอ้โห

ขายอยู่ที่ราคาถุงละสี่สิบบาท
แต่ละถุงก็จะมีประมาณแปดถึงสิบลูกนะคะ

แล้วนอกจากนี้หัวตาลอ่อนเอามาขายได้ด้วย

แกงคั่วหัวตาลเอาไปประกอบอาหาร
หรือบางคนเอาไปต้มจิ้มกับน้ำพริกก็ได้เหมือนกันนะคะ
คุณมาแลนดเล่าให้ฟังบอกว่าลอนตาลสามารถหาได้

ก็คือประมาณมีนาถึงพฤษภาคมของทุกปี

สูงขึ้นทุกปีทุกปีเพราะว่ามันหายาก

อย่างปีที่แล้วอยู่ที่ถุงละสามสิบห้าบาท

ราคาจะสูงขึ้นไปอีกในปีถัดไปด้วย
ส่วนปัจจัยที่ทำให้ราคาลอนตาลสูงก็คือความเสี่ยง

ถูกต้องค่ะเพราะว่าคือความเสี่ยง
คือมันไม่ใช่ใครก็สามารถขึ้นไปเก็บ

คือมันต้องใช้ทักษะความกล้ามาก
มากนะคะตานแต่ละต้นจะสูงประมาณสิบเมตรขึ้นไป
แต่ละคนต้องมีความชำนาญเฉพาะเลยนะคะ
แล้วก็คุณมาแลนด์บอกว่าถามว่ามันคุ้มไหม
คุ้มนะเพราะว่ารายได้จากการขายแต่ละวันค่อนข้างดีวันหนึ่งขายได้ประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน บาทเลย ราย ได้ดี ใช่บางทีเขาจะไปหาเหมา เฮ้ย รายได้ดี
สวนตานของแบบใครที่เขามีสวนตาน
สร้างรายได้ ใช่ถูกต้องรายได้ดีช่วงนี้

แล้วนึกถึงที่บ้านดิฉันที่ต่างจังหวัดเลย
รั้วบ้านมันจะมีต้นตานอยู่ต้นหนึ่ง
แต่ว่าจะถูกแม่ค้ามาเหมา
เหมาใช่แล้วก็ขึ้นปีนประจำเลย
เขาก็มัดถุงขายแบบนี้เป็นรายได้ได้ดีเลยค่ะ
เดี๋ยวกลับบ้านไปพิโลไปปลูกบ้างดีกว่า
โหกี่ปีกว่าจะปลูกจนโตพอมันโตขึ้นเลยนะ
เอ้าทำไมต้องให้แม่ล่ะคุณคุณจับบันได มีความสามารถ
เพราะว่ามะพร้าวแม่ก็เก็บแล้ว ใช่ที่สมุย